แต่ว่าส่องไปส่องมาในโซเชียลเนี่ยมันก็ด้านไปเจอ เจออะไร
พ่อค้าคนหนึ่งขายลูกชิ้นปิ้ง ธรรมดาใช่ไหม ขายลูกชิ้น
ธรรมดา แต่ที่มันไม่ธรรมดาคือพ่อค้าคนนี้นะน่าสงสารมาก เป็นคนที่ขี้ร้อนสุด ใช่คือเขาน่าสงสารขนาดไหนอะไปดู ทำไมอะครับ ขี้ร้อนเหรอ

ล่ะทีเนี้ย โอ้ โห เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆเยาวชนดูอยู่ให้ถอดเสื้อตามไม่ได้อยู่ๆจะมาถอดทรงถอดเสื้อได้ยังไงโอ้ตายแล้ว เออ ถอด เสื้อสิ คุณชนะ ทำไมอะ ได้คือเขาร้อนไง อันนี้คือคุณวัชริน
นะคะหรือว่าคุณเกียร์นะคะดีกรีความฮอตของคุณเกียร์เนี่ยนะไม่ธรรมดานะคะคุณเกียร์เขาเป็นเจ้าของโรงงานลูกชิ้นเจ้าดังในจังหวัดอุดรธานีและคือเขาเนี่ยเคยไปออกรายการนัดเดทรายการดัง
ก็เลยมีบรรดาแฟนของแฟนคลับเยอะแฟนคลับไปเจอข้าวโอ๊ตปิ้งลูกชิ้นไปถอดเสื้อ
ไป อากาศร้อนอยู่หน้า เตาแบบนี้มันก็เลยฮอตเวอร์อะไรเวอร์กันไปนะ ดิฉันก็พูดไม่ค่อยถูกแล้วเนี่ยอะ คือแฟนคลับเขาก็ฟินกันมากเจ้าตัวเขาก็เลยเปิดเผยออกมาว่าตัวเองเนี่ยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ขายลูกชิ้นปิ้งมานาน แล้วก็ยืนขายแบบนี้ขาย อื ม ครับค่ะ อา